ส่วนเรื่องนี้อยู่ที่บขศคุณผู้ชมค่ะก็ไปเจอคนเมา
แต่ก็ไม่ตกใจเท่ากับคนคนนั้นห่มผ้าเหลืองด้วย
คุณนัทพงศ์ค่ะคนก็เลยเข้าไปถามไปดูนะคะว่า
เขาตอบคำถามว่ายังไงบ้างค่ะ
ทุกคนก็ต้องการดูฉันดูแล้ว
พระบอกว่าดื่มเหล้า
คือหลวงพี่เนี่ยหลวงพี่บอกไม่อยากโกหกไง

ก็เลยตอบไปเลยว่าดื่มเหล้านะคะ
นี่คือเหตุการณ์เมื่อช่วงเย็นวานนี้ค่ะ
ตำรวจสพเมืองอ่างทองคือชาวบ้านก็แจ้งไป
บอกเห็นพระสงฆ์รูปนึงเนี่ยสูบบุหรี่
นะคะแล้วส่งเสียงดังโวยวายลักษณะคล้ายคนเมา
เดินไปเดินมาอยู่ในสถานีขนส่งผู้โดยสารกลางเมืองอ่างทอง
แล้วพระรูปนี้ก็ยื่นแบงค์พันธุ์
จ้างให้คนแถวนั้นไปซื้อข้าวมาให้กิน
ตอนนั้นคือห้าโมงเย็นแล้ว
ไม่ใช่เวลาฉันแล้วอะเนาะนะคะ
พอเจ้าหน้าที่ไปถึงก็เมาหนักเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ถามบอกเนี่ยหลวงพี่ดื่มเหล้ามาหรือเปล่า
คำตอบก็คืออย่างที่คุณผู้ชมได้ยินในคลิปเมื่อสักครู่นี้นั่นแหละ
พระรูปนี้บอกว่าหากโกหกว่าไม่ได้ดื่มก็ผิดศีลอีก
ก็เลยยอมรับว่าดื่ม
ท่านท่านก็ไม่ได้ผิดข้อสามมันไปผิดข้ออื่นนะคะ
เพราะดื่มเพราะว่าญาติโยมเนี่ยมาถวายให้

ทีนี้พอสอบถามว่าแล้วเป็นพระวัดไหนนะคะ
พระรูปนี้ก็เอาใบสุทธิมาให้ดู
ในใบสุทธิระบุว่าเป็นสามเณรอายุสี่สิบสามปี
แต่เพิ่งบวชเมื่อหนึ่งมกราคมที่ผ่านมา
สังกัดวัดแห่งหนึ่งที่อำเภอกรรมลาศัยจังหวัดกาลสิน
บวชเสร็จก็ตะเวนทุดงไปจังหวัดต่าง
แล้วก็พักอยู่ตรงนี้สองสามวันแล้วนะคะ
ตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็พาตัวสามเณรรูปนี้
ให้เจ้าอาวาสวัดโลสุธาวาสเจ้าคณะตำบลสารแดงศึก
ก่อนที่จะส่งตัวขึ้นรถกลับภูมิลำเนาต่อไปค่ะ
นี่ค่ะก็ต้องพาไปศึกค่ะแล้วก็ค่อยเดินทางต่อนะคะ
เพราะว่าก็ผิดตั้งแต่ฝากคนไปซื้อข้าวแล้วนะคะ